คุณผู้ชมคะต้องยอมรับนะคะว่าสภาพอากาศทุกวันนี้เนี่ยบางทีเราก็ต้องพึ่งตัวช่วยเครื่องฟอกอากาศบ้างเครื่องเพิ่มความชื้นบ้างไม่กี่ปีก่อนหน้านี้เกาหลีใต้เขานิยมกันมากสำหรับเครื่องเพิ่มความชื้นในอากาศนะคะคนเนี่ยแห่ซื้อกันไปติดเต็มบ้านเลยแต่ปรากฏว่าเครื่องตัวนี้กลับทำให้คนที่ใช้กลายเป็นโรคปอดแล้วก็เสียชีวิตไปเกือบร้อยคนแล้ค่ะวนะคะเมื่อวานนี้ทางบริษัทผู้จัดจำหน่ายก็เลยต้องออกมากล่าวขอโทษขอโพยกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะ วันจันทร์ที่ผ่านมานะคะนายอาตา
ผู้บริการบริษัท Oxy Reckitt Benckiser ในเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่ายเครื่องเพิ่มความชื้นในอากาศ และผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ โดยเป็นบริษัทลูกของอังกฤษค่ะ ออกมาแถลงข่าวกล่าวขอโทษต่อบรรดาลูกค้า ที่ได้ซื้อเครื่องเพิ่มความชื้นในอากาศแบบเติมน้ำหรือว่าออก

ที่จะยื่นหนังสือให้อัยการเร่งดำเนินคดีกับผู้บริหารของบริษัท Oxy Reckitt Benckiser นี้ โดยผู้ประท้วงบอกว่าไม่ขอยอมรับคำขอโทษ และกระแสต่อต้านบริษัท Oxy นี้ก็กำลังลุกลามในสังคมเกาหลีใต้ด้วยนะคะ พวกเขาบอกว่าการออกมาขอโทษครั้งนี้ไม่ได้ต่างอะไรจากการแก้ตัวเลยค่ะเนี่ยก็มีป้ายออก
คิดเป็นเงินไทยเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาท ซึ่งก็เพิ่มเติมจากกองทุนเดิมที่ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้า
หลังเกิดเรื่องนี้แล้ว แต่ถึงกระนั้นความพยายามในการตั้งกองทุนเพิ่มทุนหรืออะไร
ก็แล้วแต่ยังไม่สามารถที่จะสร้างความเข้าใจ
แล้วก็ตกลงกันได้กับกลุ่มผู้บริโภคในเกาหลีใต้ค่ะ